แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของตาน็อตนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับคำตอบนะฮะสี่ข้อที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อผมกอดคงไม่ไม่อุ่นหรอก
ยาย ตาหนาว

เอาละครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาฟังเฉลยกันเลยนะ
นะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องคณิตศาสตร์ปสามครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ถ้าเนื้อวัวห้าขีดราคาห้าสิบบาท
เนื้อวัวห้าร้อยกรัมราคาเท่าไหร่
ตัวเลือกที่สองค่ะห้าสิบบาท
กิ่งเลือกตอบตัวเลือกที่สองห้าสิบบาท

ถ้าเนื้อวัวห้าขีดราคาห้าสิบบาท
เนื้อวัวห้าร้อยกรัมก็ราคาห้าสิบบาท
คิดง่ายลูกกิ่งก็คือห้าขีดเท่ากับห้าร้อยกรัมเท่ากันเลย
เพราะฉะนั้นราคาของเนื้อวัวก็คือห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะ

ครอบครัวของตาน็อตรับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่ห้าพันบาท
เขาเขียนตัวหนังสือน่ารักมากเลยลงบนกระดานอะ
กระดานมีต้องเบลอเลยนะเขาเขียนตัวจิ้วหนึ่ง
คำว่ากรรมนะลูกรอเรือนะไม่ใช่รอลิงนะ
สะกดให้ถูกลูกเขียนให้ถูกต้องตั้งแต่วันนี้นะลูกนะ
ต้องเตือนกันต้องบอกกันไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเราก็เรามาเฉลยข้อสองกันเลยนะครับ
จากเรื่องอาหารอีสานครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทำลาบสี่จานภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
โหน่งทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้

ครับ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่รู้ไหมยาย

ประมาณสองสามนาทีมั้ง

จะประมาณสองสามนาทีได้ไงเรา

ใช้เวลาไปทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
หนึ่งนาทีสิบเก้าวินาที
ไวมากเอาอีกสักสี่จานไหมล่ะ

นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะนะยายเนอะ
ที่ยายสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ต่อยอดต่อลมหายใจกันได้
อ้าวแต่ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับสองข้อ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

เอาละนี่ก็ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะฮะยาย
ใจชื้นขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเรามาใจชื้นกันต่อนะครับสองข้อนี้นะฮะ
สุดท้ายลุ้นเงินแสนและเงินล้านเรามาลุ้นเงินแสนกันก่อน
กับเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระที่อยู่ในยันติด
อยู่บนประตูบ้านคือพระรูปใด
ตัวเลือกที่สี่หลวงปู่มั่น
ประกันเลือกตอบตัวเลือกที่สี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ซึ่งเป็นคำตอบที่

โอ้โห

แน่นอน

ไม่ใช่หลวงปู่มั่นนะครับ
แต่พระที่อยู่ในผ้ายันนั้นก็คือ
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะ
ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาในประเทศไทย
ตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยา
เชื่อกันว่าพระเครื่องที่สร้างเนื่องด้วยท่านเนี่ยจะมีอนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ
เป็นพระรูปสำคัญหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทย
คู่กันเลยฮะกับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังศรี

สองท่านนี้นะครับก็คือทรงอภิญญาทั้งคู่
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะครับแต่เรายังสามารถลุ้นเงินแสนได้
จากเรื่องที่เหลือนี่นะครับมาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของตาน็อตกันนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่จากเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยนี้ก็คือเรื่อง
สมาชิกในครอบครัวครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เหรียญพระที่นวลห้อยติดตัวอยู่นั้นระบุปีพศใด
ข้อหนึ่งครับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ ตาน็อตเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ซึ่งเป็นคำตอบที่
นวลห้อยเหรียญของพระครูโสภิต ปริยติการ หรือหลวงพ่อจันทร์วัดศรีมงคลจังหวัดอุบลราชธานี
ปีพศระบุเอาไว้ก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของตาน็อตนะฮะจากอุบลราชธานีทำไปได้สองข้อไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ยังเห็นรอยยิ้มอยู่บนใบหน้านะครับเพราะว่าจริงแล้วนี่คือเลือดนักสู้จริง
น็อตครับ เงินทุนหนึ่งหมื่นบาทนี้จริงแล้วรายการจะมีค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอาหารให้ต่างหากนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินที่ตอบโจทย์สี่ข้อนี้นะครับวันนี้ได้ไปหนึ่งหมื่นบาทตาคิดว่าจะนำเงินตรงนี้ไปต่อลมหายใจในตรงไหนก่อนที่สำคัญที่สุด
ก็จะไปซื้อปลามาขายมาทำปลาร้าทำอะไรนี่แหละ
เพราะว่าทุนหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดร้านขายจริงยายอยากขายอะไรนะ
ขายเป็นกับข้าวเป็น
กับข้าวสำเร็จอย่างนี้เหรอฮะทำกับข้าวไว้เป็นหม้อก็คือข้าวแกงอะไรอย่างนี้
ถุง ใส่ถุงใส่ถุงของใส่ถุงแล้วก็วางขายหน้าบ้านนะครับ ครับ เป็นถุง เนอะ
แต่ตาเองเนี่ยตาอยากจะซื้อปลามาเพื่อที่ก็จะมาทำเป็นเหมือนปลาเค็มอย่างนี้เหรอฮะ
เค็มเป็นปลาแห้งปลาเค็มอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับนี่ก็คือต่อยอดในอาชีพของครอบครัวเราด้วยนะครับ
อย่างน้อยเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราถ้าเกิดว่าจะให้ยายไปเดินรับจ้างเขาทำนู่นทำนี่ก็คงจะไม่ไหว
ถ้ามีร้านขายของอยู่หน้าบ้านนี่ก็คงจะทำได้ นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าครอบครัวของตาน็อตนะฮะก็จำเป็นที่จะต้องจากบ้านมาแต่ได้ทุนมาหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่าที่จะพอมาเป็นต่ออาชีพได้นะครับของครอบครัวของเขาอย่างน้อยเนี่ยยายก็ได้มีอาชีพเนาะ
ได้อยู่บ้านได้ขายข้าวขายของก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปซึ่งไม่อยากจากบ้านไปผมก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะแต่ว่าด้วยความจำเป็นจริง
ผมเชื่อนะฮะว่าครอบครัวของตาน็อตก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่คุณผู้ชมเคยช่วยมาหลายๆครอบครัวแล้วคงไม่ปล่อยให้ครอบครัวของตาน็อตสู้แต่เพียงลำพังนะครับ
ช่วยกันคนละเล็กละน้อยคนละไม้ละมือขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีของครอบครัวตะน็อตไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเรื่องราว

อย เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วโอ้ยโอ้ย

สำหรับคนช่วย